เอามาต่อกันที่เรื่องน่าปวดหัวกันบ้างดีกว่านะคะ

มันมีข่าวมาว่าดาราชายคนนึงค่ะ
มีแชทหลุดกับสาวคนหนึ่ง
เป็นแชทแบบกุ๊กกิ๊กชู้สาวกันนี่แหละ
แต่มาคราวนี้หนักกว่าเก่าแรงกว่าก่อน

หลุดคุยกับสาวสวยคนหนึ่งอันนี้เขาว่ากันอย่างนั้นไม่รู้ ว่าสวยจริงหรือเปล่านะเออ แต่ข้อความเนี่ย ค่ะคุณอยากเห็นรูปจัง เลย
คุณเขาบอกว่าดุเดือดมากดุเดือดที่ว่านี่คืออุ้ยรุกกันเหลือเกิน นะ ดูเหมือนแบบว่าคันยิกยิกยิกยิกว่าอย่างนั้นนะคะค่ะ คุณ
งานนี้คุณไม่มีอักษรย่อไม่มีคำใบ้
แต่ท้ายที่สุดหวยดันมาออกที่เกรทวรินทรนะฮะ
โยงมาแบบนี้เจ้าตัวจะว่ายังไง
ไปไงมาไงถึงจะต้องเป็นเกรทวรินทรไปฟังค่ะ
ถ้าที่ผมอ่านคือเบื้องต้นที่เขาบอกมา
มันไม่ใช่ผมมันเหมือนแบบอายุต่ำกว่าสามสิบนะ
แล้วก็คือมันคือมันไม่ใช่เราอะ
มันอาจจะมีแค่คล้ายๆเหมือนแบบ ชอบเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย

เข้าใจผมผิดเลยก็ เรียกว่าก็ต้องก็เสพข่าวได้
แต่ก็ต้องมีสติในการตัดสินใจด้วย

ก็ดูนิ่งนะดูปฏิเสธแบบชิลสบาย

นอกจากนั้นค่ะเจ้าตัวก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งละกัน
มีเพจปลอมร้านทองของครอบครัว
คุณเกรทนี่เขาเป็นลูกชายเจ้าของร้านทองนะจ๊ะ
มีเพจปลอมออกมาระบาดกันหนัก

เกรทก็บอกว่าจะเกิดผลกระทบกับครอบครัว

เดี๋ยวไปฟังเกรทเตือนเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
Inbox message ไปหาคนที่ได้ได้รับรางวัลจากทางร้านอะว่าคุณจะได้ซื้อทองในราคาที่ถูกลงนะให้โอนเงินไปอะไรเงี้ยก็อยากให้อยากให้ทุกคนใช้สติมากๆในการเสพ สื่อ จริงๆมีลูกค้าที่แบบเผลอแบบโอนไปหรือยัง ตอนนี้ยังไม่มีเพราะแจ้งความแล้ว
พอโดนปุ๊บรีบแจ้งความเลย อืม ค่ะ คุณ อืม อืมนะ คะ เรื่องโลกโซเชียลเนี่ยคุณผู้ชม ขาต้องระวังกันดีๆนะจะโอนให้ใครจะอะไรยังไงเพจเนี่ยโอ้โหเช็คกันดีๆก่อนเผื่อของปลอมก็มีของราคาถูกอะไรแบบนี้อาจจะมีจริงแต่ว่าอัน เนี้ยทองเนี่ย ค่ะจ้ะ